คุณผู้ชมก่อนที่ดิฉันจะเล่าข่าวต่อไปนี้
อยากจะให้คุณโรสลินช่วยร้องเพลงแต่เราก็หากันจนเจอ

เออกลัวเป็นนักร้องนำ ทำไม นำดนตรีนำทุกอย่างไปหมดเลย ร้องเพี้ยนอ่า
ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพจบิ๊กเกรียนค่ะประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
เขาโพสต์ภาพชื่นมื้นหนึ่งภาพ

แต่งงานเขาบอกว่าในที่สุดก็หาเจอโสดมานาน
เจอแล้วเจ้าสาวอายุอ่อนกว่าห้าสิบปี

ถูกต้องนี่เอาคุณผู้ชมดูนี่ค่ะ
แท็กเพื่อรอเจ้าสาว
โลกโซเชียลต้องสะเทือนค่ะนี่เลย
ภาพคู่บ่าวสาวสมรสกันอย่างชื่นมื้นค่ะ
โลกโซเชียลสะเทือนหือหาเมื่อเจ้าสัวเขาช่องวัยเก่า

มือเจ้าสาวอายุห่างกันห้าสิบปี
เข้าประตูวิวาด้วยสินสอดยี่สิบกว่าล้านบาท

ห่างกันกว่าห้าสิบปีเจ้าบ่าวโสดมาจนอายุเกือบเจ็ดสิบ

ผมได้สัญญากับเจ้าบ่าวเมื่อสิบปีที่แล้วว่า
เมื่อไหร่แต่งงานไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนบนโลก

ดีใจด้วยครับทั้งพี่ชายและน้องสาว
ว่าแต่สงสารเพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าสาว

เขาคือกรรมการผู้จัดการบริษัทเขาช่อง
อุตสาหกรรม หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัด
หรือเจ้าสัวกาแฟยี่ห้อดังเขาช่อง

เพจไม่ได้บอกว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นใคร
มาจากไหนแต่ดูจากชื่อป้าย

รู้แค่ว่าชื่อบุษรานะคะ